ข่าวนี้เหมือนกันอันนี้เนี่ยพ่อแม่ที่มีลูกต่ำกว่าสิบขวบ
ทำอะไรอยู่ตอนนี้โฟกัสกับข่าวนี้นะ
หันมาให้ความสนใจแล้วก็ตั้งใจฟังข่าวนี้
เพราะเหตุการณ์แบบนี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับลูกของคุณก็ได้
อะไรอะน่ะ อะไรอะ เดี๋ยวเฉลยได้ไหม
เดี๋ยวเฉลยได้ไหมแต่จะบอกว่าสิ่งนี้
มันคือสิ่งที่เข้าไปอยู่ในจมูกของลูกสาว

คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากลูกสาว
ถ้าย้อนไปสองปีที่แล้วน้องเขาอายุสามขวบ

เด็กอายุสามขวบน้องเขามีอาการ
มีอาการเหมือนกับจมูกบวมแล้วน้ำมูกไหลมาตลอดเลยคุณผู้ชม
เอ๊ะลูกสาวเป็นอะไรนะ
พ่อก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ไว้
นี่ขนาดสองปีที่แล้วพ่อเข้าใจว่าลูกสาวเป็นภูมิแพ้มาตลอดเลย
แล้วทีนี้เนี่ย น้ำมูกไหลจมูกบวมไปหาหมอ
หมอก็บอกว่าเป็นภูมิแพ้ พาลูกไปหาหมอ
คิดดูนะดอมเดือนนึงพาไปหาหมอเฉลี่ยเดือนละสองครั้งสองครั้ง
จนเวลาผ่านมาสองปีเมื่อสามวันก่อนน้องห้าขวบแล้วนะ
พ่อน่ะเคลียร์จมูกลูกแล้วรู้สึกว่าทำไมมีขี้มูกแข็ง
แล้วหลังจากนั้นมันมีเลือดออกมาด้วย
แล้วตรงรูจมูกมันมีกลิ่นแรงสุดท้ายก็เลยพาไปหาหมอค่ะ
แล้วหมอบอกว่ามันคืออะไรฟังคุณพ่อค่ะ
หมอส่องกล้องหมอก็เลยบอกว่าน้องมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ข้างใน ครับ
เราก็ยังไม่คิดว่าเป็นถ่าน ยังไม่คิดว่าจะเป็นถ่าน
พวกพวกฐานเนี่ยก็เลยนั่นแหละครับก็เลยหมอ ก็เลยดูดออกมา
หมอเองยังตกใจ หมอเองก็ยังตกใจว่าโอ้โหแบบ
คือเป็นฐานและน่าจะเป็นฐานของเล่นนะครับก็คือกลมๆแบนๆ
นะครับก็ใช้เวลาหมอใช้เวลาอยู่ประมาณสักผมว่าครึ่งชั่วโมงกว่า ครับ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

ฟึดฟัดหรืออะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่ต้องสังเกตให้ดีเลยว่าแบบเอ๊ะมันมีอะไรหรือเปล่านะคะ
โอ้ถ้าแน่เห็นไหมข่าวนี้มีประโยชน์ตรงไหน ใช่
เราได้รู้แล้วว่าถ้าลูกมีอาการแบบนี้
นอกจากจะแพ้อากาศไซนัสจมูกเหม็นหายใจมีกลิ่นแล้ว
ลองดูเออ ได้ประโยชน์จริง สิ่งแปลกปลอมไปอยู่ก็ได้

ค่ะ ไม่อย่างนั้นค้างไว้ตั้งสองปี